คุณผู้ชมครับหมูกระทะโต้คลื่น

โอ้โหสำนักข่าวชั้นนำของต่างชาติ
นำเสนอครับเขาบอกว่ายิ่งออกไปนะคราวนี้

คือเราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
คือมีลูกค้าเนี่ยสนใจไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ดูคนเสิร์ฟ

ใช่ฮะของการกินหมูกระทะท่ามกลางน้ำท่วม
แล้วก็ยังต้องลุ้นตลอดเวลากับคลื่น
จากแม่น้ำเจ้าพญาที่มันพัดเข้าหาฝั่ง

เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศอะไรบ้างรู้ไหม
เอาข่าวนี้เสนอไปทั่วโลกครับ
คือหลังจากคลิปการกินหมูกระทะดังกล่าวนะฮะ
กลายเป็นคลิปไวรัลนะครับ

สร้างมิติใหม่พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
แม้ว่าจะถูกน้ำท่วมแต่ยังมีลูกค้ามาอุดหนุน
มันเป็นประสบการณ์ใหม่นะฮะคือมีลูกค้าเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
ขณะที่นะครับคือธุรกิจมันซบเซา

แล้วมาเจอน้ำท่วมซ้ำเข้าอีกนะฮะ
แต่ทุกวันนี้ใครอยากจะไปทานอาหารที่ร้าน

เจ้าของร้านคุณบอยทิติพรจุติมานนท์นะครับ
พิธีกรรายการทีวีอายุ สี่สิบสี่ ปี
บอกว่านี่แหละคือวิกฤตเป็นโอกาสของเขา
ลูกค้าให้ความสนใจนะฮะแล้วก็ชื่นชอบนะครับ

คุณมอสคุณมอสคุณมอสไป
ปฏิพาณปฐวีการฮะคุณพ่อลูกสองไม่ตกเทรนด์
ไปแล้วพี่มอสเอาขาขึ้นทำไม

เดี๋ยวค่อยเอาลงไปแช่ใหม่สลับไป
คุณมอสเล่าประสบการณ์บอกว่าเป็นการกินหมูกระทะที่สนุกมาก

ถ้าคลิปเต็มก็ไปติดตามในแฟนเพจพี่เขาได้นะครับ

ดูน่าสนุกดีเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าต้องขายประสบการณ์ไงฮะ

เขาบอกว่าไปแล้วเนี่ยคลื่นมาทุกสิบห้านาที
มีคลื่นด้วยเพราะอยู่ริมแม่น้ำพอดี